ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของธุรกิจรถบรรทุกหกล้อค่ะ
ใช้ปืนลูกซองยาวยิงเข้าไปในปากตัวเองยิงกรอกปากตัวเองนะคะ
ฆ่าตัวตายกระสุนทะลุท้ายถอยส่วนสาเหตุเนี่ย
ไปถามแม่ผู้เสียชีวิตทราบว่าเกิดจากเรื่องของรักสามเศร้าค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุ
มีคนฆ่าตัวตายในบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมือง
เดินทางเข้าไปตรวจสอบไปพร้อมแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
หน้าบ้านเป็นโรงงานเชื่อมเหล็กพบศพนายวัฒนาชัยพันจินา
อายุสี่สิบแปดปีค่ะสภาพศพศีรษะมีบาดแผลเปิด
ใกล้กันพบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกและบริเวณกระเบื้องหลังคาได้รับความเสียหายด้วย
นางปรีดาอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นแม่ของผู้ตาย
เล่าว่าตัวเองก็พักอาศัยอยู่บ้านหลังข้างบ้านจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งค่ะตกใจรีบวิ่งมาดูที่โรงงาน
ลูกชายอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละมาเจอลูกชายใช้ปืนยิงตัวตายค่ะ
แม่ของผู้ตายเล่าอีกว่าลูกชายเป็นเจ้าของธุรกิจรถบรรทุกหกล้อ
มีภรรยาและลูกอีกสองคนระยะหลังมีความเครียดปัญหาชีวิตเกิดขึ้น
เพราะลูกชายไปติดพันธุ์หญิงคนหนึ่งเป็นข้าราชการหน่วยงานหนึ่ง
แม่เคยไปร้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาของผู้หญิงคนนี้แล้ว
แล้วก็ยังได้ดุลูกชายมาโดยตลอดเลยว่าทำแบบนี้ไม่ได้เรามีครอบครัวอยู่แล้ว

ต่อมาลูกชายรับปากจะเลิกยุ่งกับหญิงคนดังกล่าวแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเลิกรา

ทำให้ลูกชายเกิดความเครียดเนื่องจากกลับไปขอคืนดีกับภรรยาของตัวเองก็ไม่ได้
แล้วก็เคยบ่นว่าอยากฆ่าตัวตาย
แม่เห็นว่าลูกเครียดแบบนี้บ้านมีปืนค่ะ
ก็เลยเอาปืนเป็นปืนพกสั้นนะไปซ่อน
แต่ปืนลูกซองยาวเนี่ยไม่ได้เอาไปซ่อน
ก็เลยมาเกิดเหตุสลดดังกล่าวฟังเสียงคุณแม่ค่ะ

หลังตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำคนในครอบครัว
ไม่มีใครติดใจสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ

พิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ